คุณผู้ชมช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีอีกประเด็นใหญ่
ก็คือเรื่องของเสียนักธุรกิจส่งออก
บอกว่าข้ามไปทางฝั่งลาวแล้วก็โดนจับตัวเรียกฆ่าไทย
คือเขาส่งรูปมาเป็นรูปปืนจ่อหัวยิงขา
ปืนเจาะหัวแล้วก็มีเลือดออกมาด้วยนะคะที่ขาเหมือนเป็นรูเนี่ยนะฮะ ใช่
ค่ะก็ส่งมาให้กับญาติเพื่อเรียกค่าไถ่ห้าล้านบาท แล้วข้อความที่พิมพ์มาคือเป็นภาษาจีนนะคะคุณผู้ชม คือเช้าวัน
ศรีวันวงใหญ่พร้อมกับลูกสาวก็เดินทางไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ทั้งฝ่ายปกครองอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายตำรวจทหารพราน
รวมถึงหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงหรือว่านรขเขตเชียงรายนะคะ
แล้วก็มีกอรมนจังหวัดเชียงราย ไปพบกับเจ้าหน้าที่เมืองต้นพึ่ง
แขวงบ่อแก้วสปปลาวค่ะ ติดตามความช่วยเหลือติดตามความคืบหน้า
กรณีที่นายสิงแก้วอายุ สี่สิบห้า ปี นักธุรกิจส่งออกชาวจังหวัดเชียงรายเนี่ย
โดนคนร้ายจับตัวไปเรียกค่าไถ่เป็นเงิน ห้า ล้านบาทตั้งแต่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วการเดินทางไปครั้งนี้เนี่ยนะคะญาติรวมถึงเจ้าหน้าที่เนี่ยจะไปขอพบนายสวาท
นายสวาสตร์คือคนที่ขับรถพานายสิงแก้วไปในวันที่เกิดเหตุ
และนายจุ๋มชาวจีนที่เป็นคนโทรศัพท์มาหาสามีให้ไปพบ
คือต้องการไปหาสองคนนี้เพื่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ก่อนหน้านี้นายสวาสตร์คนขับรถได้ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่สปปลาว
บอกว่าเมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาขับรถไปรับนายสิงแก้ว
ที่ข้ามแม่น้ำโขงมาจากบริเวณสามเหลี่ยมทองคำ
ที่บ้านศพรวกที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
ก็มายังทางเรือคิงโรมันฝั่งสปปลาวนะคะ
หลังจากนั้นก็เดินทางไปที่โรงฆ่าสัตว์เมืองห้วยทราย
อยู่ห่างจากเมืองต้นพึ่งเนี่ยสักประมาณ ห้าสิบแปด กิโลเมตร ครับ
ไปพร้อมกับในจุ๋มที่เป็นชาวจีน
ตอนที่ขับรถเข้ามาในเขตบ้านร่มเย็นเนี่ยมีรถของคนร้ายมาขวางทางเอาไว้
แล้วคนร้ายใช้ปืนจี้บังคับแล้วจับตัวนักธุรกิจนายสิงแก้วไปนะคะ
เรื่องนี้ทางญาติทางครอบครัวก็พุ่งประเด็นไปที่
ธุรกิจที่สปลาวนั่นก็คือธุรกิจของ โรงฆ่าสัตว์
เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้มีการลงทุนกับนักธุรกิจชาวจีนไป
เรื่องนี้ทางพบตรสั่งการกำชับไป

สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
บูรณาการกับฝ่ายปกครองทหารอย่างเต็มที่
ในการช่วยเหลือติดตามค้นหาแล้วก็ประสานงาน
กับเจ้าหน้าที่ของสปลาวนะครับตลอดจนการอำนวยความสะดวกการเดินทาง
เบาะแสข้อมูลของทางญาติและก็ครอบครัวนายสิงแก้ว
อีกทั้งพบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานะครับ
ยังบอกว่าต้องเร่งสืบสวนสอบสวน
รวมรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายโดยเร็ว
ทางด้านของนายประสงค์ล่าอ่อนในอำเภอเชียงแสน
ก็ได้เรียกประชุมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
เพื่อติดตามสถานการณ์แล้วก็หาวิธีช่วยเหลือนายสิงแก้ว
เบื้องต้นทราบจากเจ้าหน้าที่สปลาว
ยังไม่ทราบจุดที่คนร้ายจับตัวไปคุมขังเอาไว้
แต่คาดว่ายังอยู่ในพื้นที่เมืองต้นพึ่งของสปลาว
อันนี้เป็นเมื่อคืนนะที่เขามีการประชุมกัน
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นก็อย่างที่บอกไปว่า
ทางภรรยาแล้วก็ทางลูกครอบครัว
คาดว่าเสียสิงแก้วจะมีปัญหาเรื่องเงินทำธุรกิจกับชาวจีน
เมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาคือมันมีธุรกิจหลายอย่างนะ
คือธุรกิจซื้อขายน้ำตาลทรายเป็นเงิน สิบสาม ล้านบาท
ซึ่งมีการฟ้องร้องเรื่องอยู่ในชั้นศาล
แต่เรื่องนี้ทางญาติบอกว่าผ่านมาเป็นสิบปีแล้ว
แล้วก็เรื่องเงินที่ติดหนี้ติดสินกันมันไม่มี
เรื่องของธุรกิจการซื้อขายกล้าไม้คือต้นเฟื่องฟ้าอีกสามแสนบาท
ญาติก็ไม่สงสัยเรื่องของธุรกิจนี้
อีกหนึ่งธุรกิจก็คือธุรกิจส่งออกปศุสัตว์

แล้วก็ล่าสุดอยู่ระหว่างการลงทุนก่อสร้างโรงฆ่าสัตว์ในฝั่งประเทศลาว
ติดใจสงสัยเรื่องของการลงทุนร่วมกันในการก่อสร้างโรงฆ่าสัตว์นี่แหละ
ค่ะแต่ทีนี้คุณผู้ชมมีความคืบหน้าค่ะเมื่อช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่า
ผู้สื่อข่าวรายงานมานะคะบอกว่าตอนนี้ได้รับแจ้งจากทางเจ้าหน้าที่ไทยแล้วนะคะ
ว่าทางเจ้าหน้าที่สปปลาวเนี่ยแจ้งมาบอกว่าพบตัวเสี่ยสิงแก้วแล้ว
ถูกคนร้ายเนี่ยเอาตัวเสียสิงแก้วมาปล่อยทิ้งเอาไว้
ที่บริเวณด้านหลังโกดังปูนแห่งหนึ่ง
อยู่ในพื้นที่ใกล้เขตเศรษฐกิจพิเศษชาวจีนที่เมืองต้นพึ่งนั่นแหละค่ะ

คือนายเสียเสียงแก้วก็มีบาดแผลที่ขา

นะคะแล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็นำตัวช่วยเหลือ
ส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
คือมีอาการบาดเจ็บแต่ตอนนี้ก็ปลอดภัยดีนะคะ